มาดูเรื่องการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหน่อย
ต้อนรับเหรอคุณต้อนรับแบบนี้ไม่ต้องต้อนรับก็ได้
ชาวต่างชาติเขามาเที่ยวบ้านเราคุณมาเที่ยวที่เชียงใหม่
ก็เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติหน้าตาดีแหละ
ปรากฏว่าศิลปินพเนจรที่เชียงใหม่
เขาก็ต้อนรับด้วยการถอดกางเกง
โชว์อวัยวะเพศให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาดูค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วย

นี่เป็นผู้ชายค่อนข้างมีอายุนะ
สะพายกีต้าเก่ามายืนเปิดกางเกง

ตอนแรกก็นึกว่าจะมาเล่นกีต้าให้ฟัง
ตอนหลังเอาไม้กลองออกมาซะงั้น

ไม่รู้เหมือนกันมองไม่เห็น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือเกิดเหตุเนี่ยที่หน้าร้านอาหารหลายที่นะ
รวมถึงแหล่งที่นักท่องเที่ยวก็พลุกพลาด
แล้วเวลานักท่องเที่ยวเจอแบบนี้เขาก็ตกอกตกใจสิคะ
มายืนจังก้าแบบนี้

นี่ตำรวจนะตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองเชียงใหม่
ก็ไปตรวจสอบเลยไปดูกล้องวงจรปิดเลยเห็นหน้าเห็นตาชัดเจนนะคะ

ใช่แล้วเขาก็ไปจับตัวได้ที่ริมถนน
ย่านราชภาคินัยอยู่ข้างกับวัดพันอ้น
ที่ตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคุณ
ทีนี้พอสอบไปปั๊บเนี่ย
ก็ได้ความว่าผู้ต้องหาคนนี้คือนายอนุสร

บอกว่าผมเองนั่นแหละคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ทำไงได้ชาวต่างชาติเขาหน้าตาดีสวยเกินห้ามใจ

แล้วผมก็เมาด้วยเลยทำไปแบบนี้
คือตัวเขาเป็นนักดนตรีเปิดหมวกนะ

แล้วตอนนี้เขาก็กลายเป็นนักดนตรีเปิดกางเกง
และเขาสารภาพบอกว่าเขาชอบชาวต่างชาติเหลือเกิน

เห็นผู้หญิงชาวต่างชาติมีอารมณ์ทุกที
แล้วไม่ได้ก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรกคุณ
เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว
เพราะรู้สึกชอบเหลือเกินกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะฮะ
ดำเนินคดีข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
โดยเปลือยหรือว่าเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น